มีรถจักรยานยนต์คันหนึ่งเขาขี่ไปชนท้าย

ตัวของคนขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยพุ่งทะลุกระจกรถเก๋งเลยครับ
แล้วไปนอนโอดครวนในรถเก่งคือบาดเจ็บ
แล้วออกไม่ได้ใช่ตัวเขาทะลุกระจกเข้าไปเลย
ตัวคนขี่จักรยานยนต์ทะลุเข้าไปนอนเจ็บ
กู้ภัยต้องไปช่วยคือคนขี่จักรยานยนต์ไปนอนเจ็บอยู่ในรถเก่งอะ
กู้ภัยก็ต้องใช้อุปกรณ์ตัดทางไปงัดท้ายรถคันนี้ออก
ก็สักสิบนาทีได้ก็สามารถนำร่างของนายอมรเทพพรมรีอายุ ยี่สิบ ปี ซึ่งเป็นคนขี่รถจักรยานยนต์เอาออกมาจากรถเก๋งเขานอนร้องครวญครางอยู่ในรถเก๋งโตโยต้าคันนี้นะฮะ
มาประถมพยาบาลนะฮะเป็นรถห้าประตูนะฮะก็นำส่งโรงพยาบาล
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนสายเจ็ดตำบลหนองขามอำเภอศรีมราชาจังหวัดชนบุรีครับ
ด้านนายวิศนุผลมีอายุสี่สิบสามปีเจ้าของรถคันนี้เขาบอกว่า
ก็เขาขับมาแล้วก็จอดอยู่ริมถนนแล้วก็ลงไปทำธุระ
สักพักหนึ่งได้ยินเสียงดังโครมแล้วก็หันไปเอ้ามีเสียงคนตะโกน
ว่าเนี่ยรถชนรถชนรถจักรยานยนต์ชนนะฮะ
แล้วพอไปดูโอ้โหคนขี่พุ่งทะลุกระจกไปนอนอยู่ในรถแล้วอะครับ
พอออกมาดูก็เห็นว่ารถตัวเองเนี่ยโดนชนพังยับเลยนะฮะ
แล้วก็ไปเจอคนเจ็บคือนายอมรเทพนอนอยู่
ก็เลยรีบแจ้งกู้ภัยไปช่วยเหลือนะครับ
ส่วนอีกหนึ่งเหตุการณ์ก็เป็นอุบัติเหตุเกิดขึ้นช่วงค่ำของเมื่อวาน
รถกระบะสองคันเขาซิ่งกันมา
แข่งกันมาบนถนนมาลัยแมนสายนครปฐมกำแพงแสน
แต่ว่ามีกระบะหนึ่งในสองคันที่เขาแข่งกันมาเนี่ยเสียหลักครับ
พุ่งชนรถที่จอดอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อทำให้รถนั้นพังไปห้าคัน
แล้วก็มีนายสุภกิจแก่นเมืองอายุยี่สิบเอ็ดปี
นักศึกษาชั้นปีที่สองมหาวิทยาลัยราชพัฒนครปฐม
นั่งอยู่บนรถจักรยานยนต์รอเพื่อน
คือเพื่อนผู้หญิงเขาเนี่ยไปซื้อของในร้านเขาก็จอดรออยู่ถูกชน
แล้วก็มีคนเจ็บอีกหลายคนเพราะว่านี่มันคือร้านสะดวกซื้อไง
รวมทั้งทางด้านของนายอุดรรุ่งเรืองอายุสามสิบปี
คนนี้เป็นคนขับรถกระบะซิ่งนี่แหละที่ไปชนเขาก็บาดเจ็บด้วย
นี่ขนาดยังไม่ถึงสงกรานนะฮะคุณผู้ชมต้องต้องระวังเรื่องความปลอดภัยให้มากเลย